ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการคัดเลือก
หรือว่าการเกณฑ์ทหารอีกสักครั้งนะคะ
หลายพื้นที่ค่ะสีสันยังคงเป็นลักษณะเดิมคือสาวประเภทสอง
เขาก็ยังมาเต็มจัดเต็มแต่งหน้าทำผมแต่งตัว
นึกว่ามาเชียร์แฟนจับใบดำใบแดงแต่ตัวเองนั่นแหละมาเกณฑ์ทหารเองนะคะ
พื้นที่แรกพาคุณผู้ชมไปดูที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษนุโลกก่อนเลยนะคะ
เป็นสถานที่คัดเลือกทหารทหารกองเกินรับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย
เป็นหน่วยคัดเลือกที่หนึ่งกองทัพภาคที่สาม
จะต้องมีชายไทยในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกจาก หก ตำบลเนี่ยมาคัดที่จุดนี้จุดเดียว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ
วันนี้มีสาวประเภทสองวันนี้เป็นวันที่สองนะก็มีสาวประเภทสองมาร่วมคัดเลือกมาเกณฑ์ทหาร
หลายคนเหมือนกันโดยรวมเขาก็แต่งหน้าแต่งตัวมาในชุดที่มันเป็นผู้หญิง
บางคนก็สวยไม่แพ้หญิงแท้เนี่ยนะคะ
แต่บางคนไม่มีใบรับรองแพทย์และยังไม่มีการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงร่างกายนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแพทย์ทหารก็จะต้องจับตรวจร่างกาย
จึงได้ให้ผ่อนปลนไปเป็นปีหน้า
แต่ว่าจะต้องมารายงานตัวและตรวจร่างกายอีกครั้งในปีหน้าเช่นเดียวกันนะคะ
มาดูบรรยากาศที่ราชบุรีนะคะ
บรรยากาศเกณฑ์ทหารที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากท่อ
จุดนี้ชายไทยมาร่วมเกณฑ์ทหารห้าร้อยสามคน
มีกองเชียร์เป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจคึกคักกัน
จุดที่น่าสนใจก็คือเขาจับจ้องไปที่สาวประเภทสองที่มาคัดเลือกมาเกณฑ์ทหาร

แต่ละคนแต่งหน้าแต่งตัวสวยงามไม่แพ้หญิงแท้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบ
คุณดูสิ ดิฉันชอบคนขวาสุดนะ
โพสิชั่นสวยนะนี่คือบรรยากาศที่ราชบุรีนะคะ
โอ้โห สาวราชบุรีเอาสวยนะคะ
พูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารบางคนก็อยากติดทหารนะเพราะว่าได้เงินเดือน
แต่บางคนที่เขามีอาชีพอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่อยากติดทหารเพราะว่าอาชีพของเขาเนี่ย
เขาต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สงขลา
มีการแชร์เรื่องราวเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อว่านายณรงค์ฤทธิ์หนูทองหรือโอ๊ต
เป็นชาวพัทธลุงเขาจับได้ใบแดงในการคัดเลือกเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เขาก็ระบุข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องจบอนาคตอาชีพโปรแกรมเมอร์ฟรีแลนซ์ที่ทำมาหกปี
เพราะว่าติดทหารแล้วเขากลัวว่าลูกค้าประจำตอนนี้ที่มาใช้บริการเป็นประจำจะหายไปหมดเลย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับเขาเลยนะคะ คุณณรงค์ฤทธิ์ เปิดร้านอยู่ที่ซอยหกสะพานดำอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จุดนี้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้บอกว่าหลังเปิดร้านสะสมประสบการณ์ทำงานเขียนโปรแกรมได้มีรายได้วันละ สองถึงสามร้อย บาท
รายได้ของเขาโดยรวมแล้วเดือนละหลายหมื่นนะคะ จนถึงหลักแสนก็มีด้วยบางเดือน
เพราะลูกค้ามีความเชื่อมั่นในฝีมือของคุณณรงค์ฤทธิ์แต่หลังจากจับได้ใบแดงเขาต้องไปเป็นทหารสองปี
กลัวว่าลูกค้าที่เขาสั่งสมมาเนี่ยหกปีจะหายไปหมดแล้วกลับมา
พอเกณฑหารเสร็จเรียบร้อยสองปีกลับมาจะต้องมาเริ่มต้นงานใหม่ทั้งหมด

ผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์คือ
ที่จะให้ลูกค้าเชื่อใจซึ่งผมสร้างทั้งหมดเนี่ยหกปีหกปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผมต้องออกหลังจากออกมาผมต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ทั้งหมด
เหมือนเหมือนหกปีที่ผ่านมามันก็ศูนย์เปล่าครับ
หน้าที่การงานได้รับผลกระทบอะไรไหมครับ
ก็อย่างที่ว่าก็คือลูกค้าจะหายหมด
แล้วก็ผมต้องต้องเริ่มต้นใหม่ครับ
แล้วก็คือหกปีอีกสองปีเนี่ยคือความรู้เดิมอะ
โปรแกรมมันจะใช้ไม่ได้แล้ว

ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ

กรณีนี้ก็เกิดขึ้นในทุกปีนะคะ
บางปีเราเห็นดาราถึงขั้นต้องเสียน้ำตาเลยนะ

ก็ได้รอยยิ้มแล้วก็ความมีระเบียบกลับมานะคะ